จัดให้มีการแข่งขันให้มีคนเขามาต่อยมวยกันใช่ไหม

แท็กซี่กับรายเดอร์นี่เริ่มผลักอกกันไปผลักอกกันมา

ลักษณะดูทรงแล้วต่อยแน่

แต่จริง ๆ แล้วมีหลังจากนี้อีกคิง เพราะว่าเขาดูไม่หยุด ไม่หยุดคือจอดคุยแล้วไม่ได้ไม่ได้การละ นี่เสี่ยโบ๊ท เสี่ยโบ๊ทเจ้าของค่ายโปร

คือพูดอย่างเดียวเขาไม่ไม่หยุด ไม่หยุดค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปากซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบสี่ เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆนะคะ
คือแท็กซี่เขียวเหลืองกับรายเดอร์นี่อยู่ในอารมณ์หัวร้อนทั้งคู่เลย
จะเอาเหรอจะเอาไงเอาดิอยู่อย่างนี้

เสียโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์ค่ายเพชรยินดีครับ
รถผ่านพอดีก็เลยจอดบอกให้ใจเย็นใจเย็น

ก็เลยขับรถไปจอดในซอยแล้วเดินข้ามถนนไปห้ามเลยนะคะ

นี่จังหวะเดินข้ามถนนไปแล้วเห็นไหม

เสียโบ๊ทบอกโอ้โหผมกำลังขับรถ

สักพักเอ้ยดูทรงแค่เปิดกระจกสงสัยจะเอาไม่อยู่แล้วล่ะ

เขาก็เลยมีปัญหาทะเลาะเถียงกันนะคะ

ปุ๊บผู้หญิงก็จ่ายเงินแล้วลงไปเลยนะคะ ระหว่างที่เขาเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยอยู่เนี่ย
ก็พยายามพูดคุยด้วยเหตุผลทางฝ่ายแท็กซี่ก็เริ่มจะใจเย็นลง
และยอมขอโทษรายเดอร์ส่วนรายเดอร์บอกเออต่างฝ่ายก็ต้องทำมาหากินเหมือนกันนะพี่
ถ้าพี่ขอโทษผมก็ยินดีจบเรื่องก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินกันต่อ
และต่างฝ่ายต่างก็ซ่อมรถของตัวเองเพราะจริงมันก็แค่เฉียวชน
คือมันอาจจะมีรอยถลอกแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ
โบ๊ทเขามาฝากบอกไว้บอกว่าจริงแล้วเนี่ยแค่คำ ขอโทษ คำเดียว ผมเชื่อว่าหลายๆ
มันทำให้อาการหัวร้อนของคนทั้งคู่ใจเย็นลงได้
และจบด้วยการไม่ทำร้ายร่างกายกัน
อยากจะฝากถึงคนใช้รถใช้ถนนนะคะว่าเออขับรถเนี่ยตั้งสติกันหน่อยนะ
ใจเย็นอีกนิดนึงเล็กน้อยอะไรปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยเถอะ
เพราะมันแค่เสี้ยววินาทีเดียวถ้าปล่อยได้เราก็ไปต่อ
แต่เสี้ยววินาทีเดียวที่คุณปล่อยไม่ได้เนี่ย คุณอาจจะไปคุกเลยนะ ครับ
เนื่องจากว่ามีการไปเฉียวชนกันบริเวณ คือถ้าผมไม่ลงผมว่าเขาต่อยกันแน่นอนอะแล้วแล้วคงจะเป็นภาพที่มันไม่ดีอะเนาะ ผมเชื่อว่าคนที่
ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็คงจะรู้สึกไม่ดีกับเหตุการณ์นี้นะครับเอ่อผมคิดว่าตอนนั้นเนี่ยมันผมอยู่ใกล้ที่สุด เนาะเพราะขับรถติดติดกับเขามาเลย แล้วก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราลงไปพูดไปเอ่อช่วยกันปลอบช่วยกันคุยเนี่ยผมว่าสถานการณ์มันจะไม่บานปลายแต่แค่คำว่าขอโทษเองมันไม่ได้มันไม่ได้แครับ อืมบบอะไรเลยครับสุดท้ายแล้วจะไปไปจะไปเก่งใส่กันจะแบบไม่ยอมกันมันก็ไม่จบอะเนาะครับผม
แสดงว่าคำขอโทษเนี่ยเป็นความคำเดียวที่แบบแต่ดันมีความหมายที่ทำให้คนใจใจอ่อนลงได้
ใช่เรายังยืนตรงนั้นเรายังรู้สึกประทับใจเลยเนาะ
นี่แหละตรงทางเข้าค่ายมวยของเสียโบ๊ทเนี่ยชาวบ้านบอกอุ้ยเมื่อวานเห็นเลยเห็นกับตา
เนี่ยอุ้ยเกือบต่อยกันแล้วเนี่ยดีเสียโบ๊ทลงมาห้ามให้
ครับ อุ้ยนี่ปกติแล้วเวลาเจอเคสแบบนี้เนี่ยหลายคนบางคน
ก็ไม่กล้าห้ามเพราะก็ไม่รู้ว่าต่างฝ่ายต่างมีอาวุธกันไหม
นับถือความใจกล้าของเสียโบ๊ทนะคะหรือจริงแล้วเนี่ย
อย่างที่บอกใจเย็นได้ก็ใจเย็นกันเถอะ
ส่วนใครที่เห็นแล้วอยากจะช่วยถ้าไม่กล้าจริง
ก็ต้องหนึ่งเก้าหนึ่งละค่ะ นะ แจ้งเจ้าหน้าที่ก็ได้